มีดาราสาวอีกท่านหนึ่งอยากอัปเดตนะคะ

ก็นับตั้งแต่วันที่เก้านะคะที่เธอออกมาประกาศว่า
ติดโควิด สิบเก้า

ล่าสุดนะคะได้โพสต์ภาพนี้ค่ะภาพนี้เลยค่ะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะโทรศัพท์สอบถาม

ก็ได้ข้อมูลมาบอกว่านี่คือภาพเอ็กซเรย์ปอด
ที่พลอยโพสต์ก็คือปกติดีนะคุณผู้ชม

ทุกอย่างปกตินะคะปอดแข็งแรงดี

นั่นน่ะสิพี่ แจ๊ค อีก ท่านหนึ่งนะคะพระเอกดังของเรา

ก็ล่าสุดนะคะก็ได้โพสต์ค่ะ
ตรวจล่าสุดไม่พบเชื้อแล้วจ้า

ทำเอาหลายคนสงสัยอย่างแบบนี้คุณผู้ชม

เล่าให้ฟังก่อนนะคะคือหลายคนก็สงสัยว่า

คืออย่างนี้นะคะพี่ป้องอธิบายไว้แบบนี้ว่า
พอกักตัวที่บ้านจนถึงวันที่แปดพฤษภาคม

แต่ไม่ต้องตกใจนะพี่ป้องเขียนอธิบายไว้เลย
บอกว่าก็คือบอกว่ามันเป็นมาจากซากเชื้ออยู่
ป้องก็เลยต้องกักตัวต่ออีกเจ็ดวัน
แล้วก็ได้ไปตรวจอีกครั้งในวันเสาร์ที่

ผลปรากฏออกว่าล่าสุดอย่างที่โพสต์เลยค่ะ

คือนับรวมแล้วพี่ป้องเนี่ยกักตัวอยู่บ้านทั้งหมดนะคะ

สวัสดีแจ็คกะรีนด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนเลย

ขอบคุณมากนะครับกับทุกความห่วงใย

ที่ต้องสูญเสียไปจากโรคนี้นะครับ
แล้วก็ ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ นะคะพี่ป้องก็ฝากความห่วงใยมาด้วยนะคะเห็นแกก็อยู่บ้านแกก็พูดตรงๆแกก็เบื่อ แซว สาวไปนู่นนั่นนี่อยู่ตลอด ไลฟ์ สด อืม น้ำกระชาย ใช่ไหม ที่แกแกกินก็ไปแล้วโอ้ขมจังเลยเออพี่ป้องแข็งแรงนะแกฟิตอยู่แล้วล่ะตอนนี้ เออคิดถึงค่ะ ค่ะ ไม่เห็น ช่วงนี้ก็รับรี วงรีวิว สินค้าอยู่ บ้านนะ แต่หน้าตาก็ สดใส นะอ๋อเหรอใช่ค่ะอะจากข่าวดีของพี่ป้องมาต่อ กันที่ข่าวดีของอาต้อยเศรษฐากันหน่อยนะคะหลายคนที่ติดตามอาการอยู่ว่าเอ๊ะอา หายดีแล้วหรือยังนะคะปลอด เออ ค่ะอืมค่ะ

เพราะว่าปลอดภัยไม่พบเชื้อ
กลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วนะคะ

หน้าตาสดใสสดชื่นขึ้นมากเลยนะคะ

กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตามปกติได้แล้วค่ะ
อาต้อยบอกว่าอาการตอนนี้เนี่ยเกือบจะเป็นปกติแล้ว

พยายามดูแลตัวเองให้แข็งแรงขึ้น

แล้วก็เลือกรับประทานอาหารด้วย
นอกจากจะทำตามคำแนะนำทุกอย่างของคุณหมอแล้ว

ที่ทำให้อาต้อยฟื้นตัวได้เร็ว
เนื่องจากว่ากำลังใจจากทุกคนค่ะ
ส่งมาให้เป็นพลังบวกให้อาต้อยฮึดสู้
อยากจะกลับมาหายเป็นปกติเร็ว
และแล้วอาต้อยก็ทำได้ค่ะ

ตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผม
มีความแข็งแรงแล้วก็มีความอยากที่จะหาย
อยากที่จะ ฟิตขึ้นมา
ตอนนี้ไม่มีอาการไอไม่มีปวดหัว

ผมอยากจะบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงไม่ได้นะครับ
เพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วคงไม่ร้อยเปอร์เซ็น
แล้วแต่ว่าก็ถือได้ว่า เกินกว่า

ด้วยการได้คลิปนี้มาเนี่ยต้องขอบคุณลูกสาวนะ

แล้วก็ติดต่อกันไปโทรวีดีโอคอลหากัน
ขอคุณอีฟแบบส่งข้อความให้

ถ้าดูคลิปเต็มเนี่ยก็คือไม่ได้ไม่เรียกแบบว่าคุณพ่อนะ

ค่ะเห็นอาต้อยแบบนี้นะคะแฟนหลายคนก็สบายใจ
อาต้อยเริ่มรู้สึกดีขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าอีกคนนึงคุณผู้ชม
เราต้องส่งกำลังใจให้มากเลยก็คือพี่จิ๊บเฉลิมพรนั่นเอง
นักแสดงรุ่นใหญ่วัยห้าสิบแปดปีหลายคนเห็นพี่จิ๊บอ๋อ
ขึ้นมาทันทีเลย โอ้โหผลงานหลายเรื่องมากๆค่ะพี่จิ๊บเนี่ยเป็นดาราอีกคนนึงนะ แกเล่นมาร้อยกว่าเรื่อง
ที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะว่าติดโควิดค่ะ
ตอนนี้พี่จิ๊บก็หายดีแล้วนะคะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จริง
แต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะว่าตอนป่วยเนี่ยเชื้อลงไปที่ปอดคุณผู้ชมหนัก
จิ๊บต้องนอนอยู่ไอซียูเหมือนกันค่ะพอหายออกจากโรงพยาบาลมาไม่ถึงสิบกว่าวัน
อาการของพี่ซิปตอนนี้ค่ะคือปอดเสียหายไปแล้วคุณผู้ชม
จากไอ้เจ้าโควิดนี่แหละเออ
มีอาการเหนื่อยหอบน้ำหนักลดไปเป็นสิบกิโลค่ะ
ไม่รู้ว่าจะกลับมาถ่ายละครได้อีกหรือเปล่านะคะ
เราอยากให้คุณผู้ชมนะคะฟังเสียงของพี่จิ๊บ
ระหว่างการที่ให้สัมภาษณ์กับเราทางโทรศัพท์นะหนัง
น้ำเสียงของพี่จิ๊บค่ะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะ
พี่จิ๊บเนี่ยพูดประโยคนี้เลยนะคะว่าอาการเนี่ยหนักมากจริง
ถ้าหนักกว่าพี่จิ๊บเนี่ยก็มีแค่นาคอมแล้วเท่านั้นไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ค่ะ โควิดเนี่ยมันลงมันทำลายหลายด้านครับคือว่า มันทั้งนี่กล่องเสียงด้วย แล้วก็ ตอนนี้รสชาติหายไปสองสองอย่าง หวานรสหวานกับ
รสเปรี้ยวหายไปปอดหายใจได้ไม่ดีต้องมาฝึกหายใจครับอาจพูดใหม่ถ้ามีหนักหนักกว่าอา
ก็คงพี่ค่อมอาเกือบตายอะ เกือบต้องตายที่ ไอ ซี ยู อยู่ในนั้นนี่คือรอดตายออกมาแหละ
จากน้ำเสียงไม่ค่อยสู้ดีนะ ใช่

คือเมื่อวานก็คือโทรศัพท์สอบถามพี่จิ๊บ

พอได้ยินเสียงพี่จิ๊บนึกว่าแกแบบเจ็บคอเปล่า
แกบอกว่ามาจากเอฟเฟคคือปอดหายไปคุณผู้ชม สามสิบเปอร์เซ็นต์

คือหมอให้รักษาฟื้นฟูตัวเองเป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ
ตอนนี้คือก็มีละครถ่ายไว้สองเรื่องค่ะ

ก็ภาวนาให้ตัวเองเนี่ยหายทันสักทีนะ

คือพี่จิ๊บตอนที่ได้พูดคุยพี่จิ๊บยังบอกว่า
ขอบคุณนะแจ๊กกะลีนยังคิดถึงพี่อยู่
ค่ะตอนนี้ลูกกับเมียก็เป็นผู้ดูแล
แล้วตอนที่รักษาตัวอยู่พยาบาลต้องคอยมาสะกิดตลอดเวลานะ

เออนะคะเพราะว่ากลัวพี่จิ๊บแบบว่าอาการโคม่าไง